ล้มพังไปทั้งแถบเพราะมีรถพุ่งมาชน
ที่สำคัญก็คือชนแล้วก็หนีไป แต่หลักฐานในที่เกิดเหตุยังหลงเหลืออยู่นี่ฮะ ค่ะ
ตามตัวไม่ยาก พี่วินที่อยู่แถวนั้นมาช่วยดูที่เกิดเหตุบอกนี่
ป้ายทะเบียนแผ่นนี้ของใครมาแสดงตัวด้วย
ขอบคุณพี่วินด้วยนะคะที่เก็บหลักฐานเอาไว้ให้
เพราะว่าคุณมาทำหล่นเอาไว้ถามว่าทำไมเขาถึงคิดว่า
เป็นของรถคันที่ชนรั้วประตูโรงเรียนพังเสียหายแล้วก็หนีไปแน่
ก็เพราะว่าตำรวจบอกว่ามันมีร่องรอยลักษณะแบบ
แผ่นป้ายทะเบียนมันบุบเหมือนรอยชน
นี่นะฮะหรือว่าถ้าไม่ใช่นะครับถ้าท่านเป็นเจ้าของรถแล้วดูอยู่นะครับ
ท่านรีบติดต่อตำรวจนะฮะสพบ้านฉางจังหวัดระยอง
นี่ค่ะทะเบียนก็งอเห็นไหมคะโค้งเลยอะ

โค้งงอ โค้งงอ เอาเอาให้แน่นะเข็มมาสอน
งองูด้วยนะฮะงองูรอเรือเก้าห้าศูนย์สองชนบุรี
นะครับก็รอยต่อไม่ไกลกันหรอกนะระยองกับชนบุรีนะครับ
ประตูรั้วของโรงเรียนพังเสียหายนะครับ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นกลางดึก
คืนวันที่สิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
ทางผู้บริหารโรงเรียนเอาหลักฐานกล้องวงจรปิด
แล้วก็แผ่นป้ายทะเบียนรถยนต์เนี่ยที่เจอตรงนี้เนี่ยนะฮะเอาไปเป็นหลักฐานในการแจ้งความแล้ว
กล้องวงจรปิดมีไม่มีเดี๋ยวต้องตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะฮะ
แต่ว่ามีป้ายทะเบียนเป็นหลักฐานตรงนี้นะครับ
วินจักรยานยนต์รับจ้างหน้าโรงเรียนวัดบ้านฉางคนนี้นะครับ
นายสุทนสุขล้นเหลือนะครับ
บอกว่าอยากให้เจ้าของป้ายทะเบียนรถป้ายนี้เนี่ยมาแสดงตัวหน่อย
ที่สำคัญคือตอนนี้โรงเรียนเขาเดือดร้อน ค่ะ
เดือดร้อนไม่ใช่แค่เรื่องไม่มีประตูแล้วมันไม่สวยงามอะไรไม่ใช่นะฮะ
แต่โรงเรียนเนี่ยก้าวออกมาเก้าสองเก้าเนี่ย

ปฐมเด็กนักเรียนเยอะแยะไปหมด

นี่ถนนหน้าโรงเรียนฮะนี่ฝั่งตรงข้ามโรงเรียนอยู่ฝั่งนี้เห็นไหม
ก้าวมาเนี่ยถึงเลยเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีประตูรั้วเนี่ย
เวลาเด็กเข้าเรียนโรงเรียนถึงเวลาเรียนแล้วเนี่ย
เด็กเดินไปเดินมาเด็กเข้าถงเข้าแถว
เกิดมีอุบัติเหตุพุ่งเข้ามาอีกทำยังไง
อันตรายตรงนี้นะฮะเดี๋ยวฟังพี่วินหน่อยนะครับ
เป็นศูนย์เด็กเล็กนะฮะเด็กกลัวเด็กว่าจะเข้าจะออกกลัวรถจะวิ่งพุ่งเข้ามาอีกนะฮะอันนี้โดนชนมาหลายรอบแล้วนะอันนี้เป็นรอบล่าสุดที่เจ้าของเจ้าของรถได้
ทางตำรวจนะครับพันธุ์ตำรวจรีนรง
ศักดิ์ไกรราชรองสารวัตรสอบสวนสพบ้านฉางนะครับเป็นร้อยเวรเจ้าของคดีด้วย
ท่านบอกว่าป้ายทะเบียนรถยนต์ที่หลุดอยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ย
มีร่องรอยลักษณะการชน
คาดว่าชนกับประตูรั้วโรงเรียนวัดบ้านฉางนั่นแหละ
นี่คือหลักฐานนะครับตอนนี้รู้ชื่อเจ้าของรถแล้ว
เดี๋ยวจะออกหมายเรียกให้มาพบพนักงานสอบสวน

ถ้ายังเงียบยังไม่มาก็เป็นขั้นตอนต่อไปคือออกหมายจับ
ข้อหาเบื้องต้นเนี่ยก็คือขับรถด้วยความประมาท
ทำให้ทรัพย์สินทางราชการเสียหายแล้วหลบหนีนะฮะ

ตรงนี้นะฮะเกิดขึ้นกลางดึกก็คงคิดว่าไม่มีใครเห็น
ต่อให้ไม่มีกล้องวงจรปิดแต่นี่แหละ